หลังจากพบว่ามีผู้ติดเชื้อไวรัสซิกาเพิ่มสองรายเป็นหญิงตั้งคันที่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
เรามาดูว่าเราจะป้องกันอย่างไรแนวทางการควบคุมการดูแลจะเป็นอย่างไร
เพื่อให้ประชาชนนั้นมีความมั่นใจแล้วก็ไม่ตื่นตนกนะครับ
เราจะไปคุยกันกับทางด้านของนายแพทย์อำนวยการจีนะอธิบดีกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข
ตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับไทยรัฐนิวโชว์นะครับท่านอธิบดีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ดำเนินรายการแล้วก็ท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ ครับท่านครับ
ตอนนี้การแพร่ระบาดของซิกาทางภาคเหนือโดยเฉพาะจังหวัดเชียงใหม่เองมีความน่าเป็นห่วงมากน้อยแค่ไหนครับ
จังหวัดเชียงใหม่ถือเป็นหนึ่งในในสองจังหวัดในภาคเหนือนะครับ
ที่เราก็ได้สื่อสารให้สาธารณะได้ทราบว่าเป็นพื้นที่ที่มี มีผู้ป่วยอยู่นะครับ
แต่ว่าก็อยู่ในระหว่างการควบคุมนะฮะตามมาตรการแนวทางที่ได้วางไว้
ซึ่งได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายเป็นอย่างดียิ่งนะครับ
แล้วในขณะนี้นี่เอ่อเนื่องจากว่าเราได้ดำเนินการอย่างเข้มข้นคือตรวจนะดูผู้ที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยนะฮะ เอ่อ อืม
ที่อยู่ในข่ายที่ต้องตรวจก็ทำให้มีผล ตรวจทางห้องบัตรการ ออกมาเป็นระยะระยะนะ
ซึ่งอันนี้ก็อย่างอย่างที่เมื่อสักครู่ได้พูดถึงว่ามีจำนวนผู้ป่วย นะที่ตรวจพบอยู่จำนวนหนึ่งนะฮะ
เพิ่มขึ้นจากเดิมที่มีอยู่เพียงแค่เจ็ดรายครับ

ค่ะท่านอธิบดีคะผู้ป่วยที่เป็นหญิงตั้งครรภ์สองคนเนี่ยนะคะ
ถือว่าจะมีอันตรายอะไรไหมคะ เพราะว่าซิกาอย่างที่ทราบกันดีว่ามันจะมีผลกับเรื่องของเด็กที่อยู่ในครรภ์ด้วยอะค่ะ ครับครับถูก
ก็คืออาการโดยทั่วไปของ ผู้ป่วยโรค ติดเชื้อไวรัสซิก้าเนี่ยนะ
หรือที่เรียกง่ายว่าไข้ซิก้าเนี่ยนะ
แล้วก็อาการแทรกซ้อนต่างเนี่ยจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่เคยมีรุนแรงมากไปกว่า
ปวดหัวตัวร้อนนะฮะเป็นไข้ขั้นเนื้อขั้นตัวแล้วก็หาย

ที่อาจจะมีภาวะแทรกซ้อนต่อทารกที่อยู่ในครรภ์ที่คลอดออกมา
ที่อาจจะนะอาจจะมีภาวะ ผิดปกติพิการแต่กำเนิดได้นะครับ
ซึ่งก็จะมีสัดส่วนจำนวนที่ไม่มากเท่าไหร่นะครับ
เนื่องจากว่าเราได้ดำเนินการตรวจอย่างเข้มข้นในพื้นที่ที่มีผู้ป่วย
หรือพื้นที่ระบาดนะซึ่งมีอยู่เพียงแค่อำเภอเดียวนะครับ
ก็คือสันทรายอย่างที่เป็นข่าวเนี่ยนะ
คือดำเนินการตรวจอย่างกว้างขวางว่าน่าจะมีข้อมูลนะฮะ
ที่รายงานมาว่าเจอนะผู้มีเอ่อผู้ติดเชื้อนะเอ่อ
จำนวนเท่านั้นนี้ที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับ
ทีนี้สองรายเนี่ยนะยังจะเรียกเป็นผู้ป่วยไม่ได้นะฮะ
คือเนื่องจากว่าเรามุ่งเป้าหมายไปที่การดูแลหญิงตั้งคัน
ถ้ามีหญิงตั้งครรภ์ในพื้นที่ที่มีผู้ป่วยเนี่ยนะ
รายล่าสุดเนี่ยเราเราจะตรวจนะตรวจแทบทุกราย
เพื่อได้ติดตามอาการต่อไปถ้าเกิดว่ามีเชื้อไวรัสซิก้าอยู่
ก็ปรากฏว่ามีผู้ได้รับเชื้อไวรัสซิก้าอย่างที่พูดถึงเมื่อสักครู่จริงนะครับ
ซึ่งก็ต้องติดตามมาต่อไปแต่ว่าไม่ได้มีอาการไข้หรืออาการป่วยนะครับ
ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะซึ่งก็จะมีมาตรการแนวทางในการดูแลนะ
หญิงตั้งคันที่มีเชื้อไวรัสซิก้าอยู่ในตัวเนี่ยนะฮะ
ที่ได้วางแนวทางไว้เรียบร้อยนะครับ
ขณะนี้นี่เท่าที่
ของทางสาธารณสุขที่อยู่ในพื้นที่เรียบร้อยแล้วครับ ค่ะ
แล้วในบรรดาจำนวนผู้ป่วยสะสม สิบเอ็ด คนณตอนนี้เนี่ย
มีใครที่อาการวิกฤตหรือว่าอาการถือว่าอยู่ในระดับที่ดูแล
ครับนะยังยังไม่มีนะ
ที่เพิ่มเติมเข้ามาที่ว่าสี่รายเนี่ย
คือสองรายเป็นเป็นผู้ป่วยที่มีอาการ
ก็คือไข้ปวดหัวตัวร้อน
แล้วก็อาจจะมีอาการแสดงออกเรื่องมีผื่นนะตาแดงเนี่ยนะ
สองรายเที่ยวสองรายเนี่ยไม่ไม่ถือเป็นผู้ป่วยนะ

ซึ่งซึ่งทำให้เราจะต้องติดตามดูแลการต่อไปเนื่องจากเป็นหญิงตั้งคัน
ครับท่านครับตอนนี้จังหวัดเชียงใหม่กับเพชรบูรณ์เอง
ที่มีรายงานว่ามีการระบาดของซิกาเอง
มีการเพิ่มความเข้มงวดในการเฝ้าระวังป้องกันอย่างไรบ้าง

จังหวัดไหนที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษเพิ่มเติมบ้างไหมครับ
จังหวัดก็อย่างที่เป็นข่าวไปนะฮะ
ที่ได้มีการ ประสานงานร่วมมือกันอย่างเข้มข้นนะฮะ
ซึ่งอันนี้ก็ทางทางท่านนายกเองนะครับ

ก็ได้ให้ข่าวกับทางสาธารณภัยว่าจะมีความร่วมมือกันอย่าง
เข้มแข็งระหว่างมหาทัยกับทางสาธารณสุขในการดูแล
ให้มีการแพร่กระจายของเชื้อ ไวรัสซิก้าเนี่ยนะฮะก็คือเรื่องของ
การดูแลสิ่งแวดล้อม สภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยนะทำให้เกิดมีแหล่งเพาะพันธุ์ยุงแหล่งแพร่พันธุ์ยุงนะยุงพาหะสำคัญก็คือยุงลายเนี่ยนะภายในพื้นที่ ซึ่งในขณะนี้มีการทำงานอย่าง
รวมไปถึงหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ
ซึ่งก็คงเป็นเรื่องที่คงจะต้องร่วมมือกันต่อไปนะ
แล้วก็ขอความมือจากพี่น้องประชาชนด้วยนะครับ
ขอให้ช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อมทั้งที่อยู่ในบ้านนะฮะ

รวมทั้งอยู่ในบริเวณบ้านแล้วก็ในชุมชนด้วยครับ
ครับจะได้ช่วยลดความเสี่ยงที่จะมีเรื่องของการติดเชื้อไวรัสซิก้าได้นะครับ
ครับ ค่ะท่านอธิบดีเพราะฉะนั้นข้อแนะนำง่ายๆสำหรับประชาชนก็คือ
ร่วมกันกำจัดแหล่งยุงลายแล้วก็เรื่องของการอาจจะต้องทายาป้องกันยุงอย่างนั้นหรือเปล่าคะ

ครับใช่ครับนะฮะคือที่สำคัญที่สุดนี่คือดูแลตัวเองนะครับ ครับ
ให้พ้นจากความเสี่ยงที่จะถูกยุงกัดนะฮะ
แต่ว่ามากกว่านั้นคือช่วยดูแลเรื่องของแหล่งเพาะพันยุงด้วยนะครับ
ทางเจ้าที่นะที่เกี่ยวข้องนะก็จะช่วยเหลือกันนะฮะ
เรื่องของการกำจัดยุงตัวแก่โดยการพ่นหมอกควันนะครับ
แต่ว่าเรื่องของการดูแลแหล่งแพร่พันยุงแหล่งเพาะพันยุงที่เป็นภาชนะอะไรต่างด้วย
เป็นในบ้านนะพวกแจกัน หรือว่าภาชนะที่อาจจะมีน้ำขังได้นะ
ถึงห้าวันซึ่งยุงลายสามารถวางไข่แล้วก็เพาะมาเป็นลูกน้ำได้เนี่ยนะก็
ก็ช่วยกันกำจัดนะฮะจะได้ช่วยลดความเสี่ยงได้ครับ ครับ
ท่านครับมีคุณผู้ชมส่งไลน์เข้ามาสอบถามขึ้นหน้าจอของเรา
ท่านย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าอาการเริ่มแรกของคนที่ติดเชื้อซิกา
เราควรจะเฝ้าระวังอย่างไรสังเกตอาการตนเองอย่างไรบ้าง

ถ้ามีอาการไข้ขึ้นเร็วนะครับขั้นเนื้อขั้นตัวปวดหัวตัวร้อน

ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ น่าจะปรึกษาแพทย์
หรือบุคลากรสาธารณสุขที่อยู่ใกล้บ้านนะให้เร็วที่สุดนะครับ
เพื่อจะให้คำแนะนำว่าจะดูแลตัวเองอย่างไร
ในขณะนี้ยังไม่มียาที่ใช้รักษาเป็นการเฉพาะ

แล้วจะหายนะภายในไม่เกินเจ็ดวันครับ ครับ
ครับได้ครับวันนี้ขอบคุณท่านอธิบดีอธิบดีมากนะครับ

คุณครับ สวัสดีครับนายแพทย์อำนวยการจีนะอธิบดีกรมควบคุมโรค
คุณผู้ชมว่าต้องสังเกตอาการตัวเองง่ายก่อน
ถ้าเป็นไข้ปวดหัวตัวร้อนผสมกับมีผื่นแดงตาแดง
ให้ตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะเป็นไวรัสซิกาก็ได้ใช่ไหมฮะ